ไปดูเรื่องราวของคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นคุณหมอที่ผ่าตัดหัวใจแล้วก็สวงอกนี่แหละ
บอกว่าอยากได้แว่นคืนโจรขึ้นบ้านเอาแว่นผ่าตัดคุณหมอไป
แล้วมันลำบากคือคนที่เขารอผ่าตัดคุณหมอไม่มีแว่นคุณหมอก็จะมองไม่เห็น
เป็นขโมยก็ว่าแย่แล้วอย่าเป็นฆาตกรเพิ่มไปอีกนะ
ถูกต้องเพราะคุณหมอเขาไปรักษาคนลำบาก
ที่ว่าคือในแพทย์ทิติจันเมคาครับ
ศัลยแพทย์หัวใจหลอดเลือดและส่วงอกประจำศูนย์หัวใจศิริกิจ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็มีภาพตัวอย่างของนี่อันนี้คือแว่นที่หายไปนะ
เขาบอกว่า หก สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีขโมยขึ้นบ้านพักในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ว่าเป็นบ้านพักในมหาวิทยาลัย
แล้วก็ขโมยเอาแว่นตาที่ใช้สำหรับผ่าตัดหัวใจหลอดเลือดของตนเองไปด้วย
แว่นตานี้มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับผ่าตัดหัวใจ
จึงอยากให้ผู้ที่เห็นหรือคนที่รับซื้อจากโจรไปเนี่ยเอามาคืนหน่อย
มันจำเป็นมากนะฮะในการสำหรับผ่าตัดหัวใจแล้วก็เป็นการช่วยชีวิตของคนที่กำลังรออยู่นะคุณผู้ชม
ทั้งนี้เนี่ยแว่นตาดังกล่าวเป็นแบบสั่งตัดมาครับ ดังนั้นคนอื่นเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกนอกจากคุณหมอคนนี้แหละ นะฮะ
คุณเอาไปคุณก็ใช้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ทันทีที่คุณหมอมีการโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความต่างลงไป
ก็มีคนคอมเมนต์แสดงความเห็นใจเยอะแยะมากมาย
ก็บอกว่าเอาไปคืนคุณหมอเถอะสงสารคนป่วย
บางคนก็บอกว่าแหมโถเอามาคืนเขาเถอะมันมีประโยชน์ต่อหลายชีวิตเลยนะ
ช่วยส่งคืนคุณหมอด้วยถ้าคุณยังมีจิตสำนึก
ก็จะคืนด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ก็ได้นะฮะที่จะถึงบ้านคุณหมอ
บอกว่าบางคนก็บอกว่าโจรเห็นกล่องคงคิดว่าข้างในมันคงจะมีเพชรพลอยเครื่องประดับอยู่
ก็เลยยกไปทั้งกล่องแต่ว่ามันเป็นแว่นไง
จากนี้ก็ยังมีการช่วยแชร์ข้อความของคุณหมอไปเยอะแยะมากมาย
หวังว่าคนที่รับซื้อไปคนที่เห็นหรือโจรก็ดีนี่แหละ
นะเห็นแล้วช่วยส่งคืนมาให้คุณหมอด้วย
เพราะว่าคุณหมอจะเอาไปผ่าตัดหัวใจให้ผู้ป่วยต่อไปนะครับ